เช็ดหน้าถือเป็นข้าวของเครื่องใช้เฉพาะตัวไว้สำหรับเช็ดหน้าซับเหงื่อคลายร้อน
ในสมัยรัชกาลที่ห้าตอนปลายมีการนำผ้าเช็ดหน้ามาแจกในพิธีงานศพเพื่อให้เป็นเคล็ดว่า
แจกผ้าซับน้ำตาให้คลายหายไป
แต่ความนิยมเรื่องการให้ผ้าเช็ดหน้านั้นบางคนก็ไม่นิยมเพราะถือว่าการให้ผ้าเช็ดหน้าเป็นการมอบความทุกโศกให้แก่กัน
แต่ขณะเดียวกันการปักผ้าเช็ดหน้าใช้เองสำหรับกุลสตรีนั้น ถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของการแสดงถึงความเป็นแม่ศรีเรือน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน